เมื่อการฆ่าคนไม่ได้จำเป็นต้องมีเหตุจูงใจ

ยิ้มสยองสองศพ

ท้ายบ้านโนนสวรรค์อำเภอเมือง

และลงมือฆ่านายปัญญาทองศรี

ด้วยการใช้มีดฟันคออย่างแรง

แขน ขาของผู้ตาย

ที่เขาถีบมาไว้ในที่เกิดเหตุ

คนร้ายจะเป็นใครไปได้
แต่ที่แน่ๆหมู่บ้านแห่งนี้

กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกา
นายสถาพรขี่รถมอเตอร์ไซค์

โนนงาม จังหวัดหนองบัวลำพู

นายสถาพรได้หันไปมองข้างทาง

เขาจอดรถใช้มีดที่อยู่ในมือ

และใช้มีดซ้ำไปที่ใบหน้าอีกสองครั้ง
ชายสติไม่ดีขาดใจตายคาที่

นายสถาพรได้ขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางต่อ

อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูในช่วงเย็น
โศกนาฏกรรมกำลังจะเกิดขึ้น
ใครจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไป
ให้ระวังผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะฮะ
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี

ฆ่าหันศพและฆ่าปาดคอในสองจังหวัด
นายสถาพรขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าบ้านร้านขายหมู

และแทงข้างหลังนายพลเทียนพ่อค้าขายหมู

นายสถาพรเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งหลบหนี

ก็พบเข้ากับนางเหง่าดอนปราบอายุห้าสิบสี่ปี
นายสถาพรใช้มีดฟันศีรษะนางเหงาจนบาดเจ็บ
และอุ้มหลานนางเหงาที่นอนอยู่ในเปล
ชิงเอารถมอเตอร์ไซค์และอุ้มเด็กหลบหนีไปด้วย
นางเหงาร้องสุดเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนขโมยเด็ก

ต่างพากันวิ่งออกมาช่วยกันไล่ตามจนจับตัวไว้ได้
หลังจากคนร้ายหนีมาได้ไกลจากที่เกิดเหตุเพียง ห้า กิโลเมตร
ชาวบ้านเข้าช่วยเหลือเด็กน้อยที่โดนลักพามาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนนำตัวคนร้ายส่งตำรวจ
กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างสอบปากคำ
ผู้ต้องหาพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมายา
แต่เมื่อพาไปตรวจหาสารเสพติดกลับไม่พบ
แต่สิ่งที่น่าสนใจและน่ากลัวมากๆในเวลาเดียวกัน
คือเขายอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาอย่างง่ายดาย
ว่าตัวเองเป็นคนลงมือฆ่าทั้งสองราย
และพยายามฆ่าอีกสองรายโดยที่ไม่มีท่าทีสลดแม้แต่น้อย
พูดไปพลาง ยิ้มหัวเราะไปพลาง
และไม่มีแม้แต่เหตุจูงใจในการก่อเหตุด้วยซ้ำ
บอกแค่ว่าทำไปเพราะเมาเหล้า
แต่การเมาเหล้าจะสามารถเปลี่ยนมนุษย์คนหนึ่ง
ให้กลายเป็นปีศาจร้ายที่ไล่ฆ่าชีวิตคนอย่างต่อเนื่อง
ยาวนานถึงสองวันได้จริงหรือ
จริงๆแล้วสาเหตุคืออะไรกันแน่
แม้ตำรวจจะมีการตรวจสอบประวัติทางการแพทย์
พบว่าผู้ต้องหามีอาการวิกลจริตจากกรรมพันธุ์
ซึ่งทางบ้านของผู้ต้องหาเองก็เคยพยายามที่จะนำตัวไปรักษาแล้ว
แต่ทางตัวของผู้ต้องหาไม่ยินยอม
แต่ท้ายที่สุดเนื่องจากคนร้ายรับสารภาพว่า
ได้นำรถมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาจากกระท่อมนายปัญญาไปทิ้งน้ำ

ตำรวจจึงตัดสินว่าคนร้ายมีการเตรียมตัวไต่ตรองมาแล้ว
ไม่ใช่คนเสียสติและแจ้งข้อหาพยายามฆ่าชิงทรัพย์
และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แม้ในบรรยากาศการสอบปากคำจะเป็นไปอย่างราบรื่น
และปิดคดีได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่วัน
ชาวบ้านต่างพากันโล่งใจได้อีกครั้ง
แต่ภาพรอยยิ้มหลังจากได้ฆ่าคนตายของชายคนนี้
ก็เป็นภาพที่ชวนสยดสยองเกินบรรยายจริงๆ
ราวกับว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องตลกปกติ
ต่อให้เขาจะเป็นคนวิกลจริตจริงหรือไม่ก็ตาม
และนี่คงเป็นรอยยิ้มที่คงไม่มีใครบนโลกอยากจะเห็นที่สุด